ไปดูคลิปที่ในโซเชียลเขาแชร์กันเป็นคลิปวัยรุ่นไล่ตีกันกลางเมืองครับที่
บริเวณแยกของอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชศรีมานะครับเหตุการณ์นี้มีคนถูกฟันบาดเจ็บ
แต่ว่าคดีไม่คืบหน้าผู้ปกครองก็เลยออกมาร้องขอความเป็นธรรมจากคดีนี้แล้วก็
ให้ชาวโซเชียลช่วยกันแชร์ให้ไปถึงตำรวจนะครับนี่ฮะโอ้โหมาลุมมาตุ้มกัน
เยอะแยะมากมายเป็นวัยรุ่นสองกลุ่มนะไล่ตีกันบริเวณสี่แยกร้านขายยา
นวรัฐในอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชศรีมา ภาพวงจรปิดจะเห็นว่ามีวัย
รุ่นถือมีดยาวไล่ฟันแล้วก็ทำร้ายกันที่บริเวณแยกนี้โดยที่ไม่สนใจรถที่ขับ
ผ่านไปผ่านมาแล้วก็คนที่เขาเดินอยู่จนหลายคนต้องวิ่งหนีตายกันนะครับ
คลิปนี้ถูกโพสต์โดยผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งและระบุข้อความว่าพฤติกรรม
รุนแรงป่าเถื่อนใครจะยอมก็ยอมแต่ไม่ใช่ครอบครัวเราแน่นอนที่จะยอม แชร์ไว้ให้รู้ว่าบ้านเราไม่ใช่บ้านป่าเมืองเถื่อน
อำเภอคอนบุรี สถานีตำรวจภูธรคอนบุรีนะครับ พร้อมกันนี้ผู้โพสต์อธิบายเพิ่มเติมในช่องแสดงความคิดเห็นด้านล่าง
คอมเมนต์ก็บอกว่าจากเหตุการณ์นี้น้องของเธอนั้นถูกวัยรุ่นกลุ่มนี้ถือมีดฟันโดยที่ไม่รู้ตัวผู้ก่อเหตุ เป็นมือมีดหนึ่งคน
ตำรวจออกหมายเรียกเพียงคนเดียวแล้วบอกว่าผู้ต้องหาไม่ได้มีการซัดทอดคนอื่น
ขณะที่ครอบครัวขอดูสำนวนที่โรงพักแต่ก็ไม่พบร้อยเวรโทรไปก็ไม่รับบล็อกเบอร์ด้วยนะครับ
ขณะที่มีคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นในโพสต์นี้เยอะมากแล้วก็ให้กำลังใจครอบครัวนี้แล้วก็ให้ดำเนินคดีอย่างถึงที่สุดด้วยนะครับ